แต่ว่างานนี้สิคุณผู้ชมจะพาไปจับผี

แต่ผีที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ผีสางนางไม้อะไร จับผีพนัน พาไปจับผี จับได้ไหมอะ ยังไง

พนันมาอีกแล้วคุณผู้ชมมารวมกลุ่มกันไม่กลัวโควิดเลยนะคะ

จ๊ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ครับ
นอกจากจับนักพนันแล้วเนี่ย

จับกลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมเสพยาอีกห้าคนด้วย จับได้ที่ข้างบ้านหลังติดติดกันนี่แหละ

อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่นะ ไม่ได้

และห่างจากจุดที่ทั้งห้าคนนั่งอยู่เนี่ย
ก็จะมีอาวุธนะคะอาวุธปืนยาวอัดลมอีกหนึ่งกระบอกอยู่ด้วย

สอบสวนแล้วเป็นของนายธนาวุฒิอ่อนเกลี้ยงอายุยี่สิบหกปี
ว่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่มามั่วสุมกันเนี่ยก็จัดทำประวัติ
พร้อมทั้งว่ากล่าวตักเตือนนะคะ
แล้วก็ยังให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้านไปด้วย
คือเขาก็ยิ่งรณรงค์กันอยู่นะให้อยู่แต่บ้าน
เพื่อลดการพบปะสังสรรค์กันพบกันแบบนี้
แล้วเกิดใครคนหนึ่งเขาเป็นโควิดสิบเก้าขึ้นมา

คือเรื่องง่ายในการดูแลตัวเองไม่ได้เลย
คือมันหลีกเลี่ยงการเล่นพนันแค่ชั่วระยะหนึ่ง

บางทีอาจจะเห็นแต่ความสุขสนุกส่วนตัวเนอะ
อาจจะมองว่าเรื่องโควิดเป็นเรื่องไกลตัว

ช่วยดูแลตัวเองนั่นแหละไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะ

ก็ช่วยแล้วเนี่ยค่ะช่วยพาไปโรงพักก่อนเลยตอนแรก

จ้ะไปพักก่อนเนอะ